ส่วนที่บ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นี่แหละมีข้อความส่งต่อๆกัน บอกว่าบ่ายวันนี้ ให้มาชุมนุมกันที่ว่าการอำเภอที่จังหวัดอุบลราชธา นี เ พื่อที่จะคัดค้านแล้วก็ต่อต้านการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของคสช. อืม อืม ค รับ
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายต้องร้อนไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
ร้อนถึงนายอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอเลยนะคะ
มีหนังสือสั่งการถึงในอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี

ก็ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์หลังจากที่นายนิกรสุขใส
รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับแจ้งมานะคะว่า
บ่ายวันจันนี้แหละที่มีการที่จะมีการชุมนุมต่อต้านการใช้มาตรา สี่สิบ
ควบคุมการดำเนินงานของวัดพระธรรมกายของคอสชพร้อมกัน

โดยจะมีทั้งพระสงฆ์และสามเณรมาชุมนุมอำเภอละสามร้อยรูป
ลูกศิษย์วัดอีกประมาณ หนึ่งถึงสองพัน คนค่ะ
รู้แบบนี้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดก็รีบสั่งการ
ให้ในอำเภอร่วมกับฝ่ายความมั่นคง
กำกับดูแลไม่ให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น
และยังกำชับให้เตรียมพร้อมรับมือการเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าเหล่าลูกศิษย์เองก็มีการเชิญชวนกันผ่านไลน์
อีกทั้งต้องเฝ้าระวังมือที่สามที่อาจเข้ามาปลุกปั่น
ก็เป็นหน้าที่ของจังหวัดนะคะที่จะต้องสร้างความเข้าใจ

ก็ยืนยันบอกว่าจะไม่ให้เกิดการชุมนุมอย่างแน่นอน

นายวิโรธชัยพันนาผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนา
อุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ก็ได้เข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับพระสายันทิตะเมโท
เลขารองเจ้าคณะอำเภอศรีเมืองใหม่
และพระพินิษฐกิติวันโนเจ้าอาวาสวัดบ้านนาเอือด
เชิญชวนให้จัดการชุมนุมดังกล่าว

พฤติกรรมนี้เป็นการปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมือง
และมีความผิดตามคำสั่งของคอสช.

ซึ่งพระทั้งสองรูปก็เข้าใจดีแล้วก็แจ้งยกเลิกกิจกรรมในช่วงบ่าย